บันเทิงไทยรัฐช่วงที่สองมาแล้วจ้า
ดิฉันเหมือนมาทาดอ คึกอะไรอยู่คนเดียว ทำไมบิ้วไงบิ้วด้วย
คุณผู้ชมช่วงนี้มาติดตามโอ้โหข่าวนี้เป็นประเด็นมากก่อนหน้านี้นะจ๊
หลังจากที่มีภาพหลุดก็ได้เรียกว่าภาพหลุดแล้วกัน
หนุ่มเนมปราการกับสาวคิตตี้ชิชาควงกันไปเที่ยวฮ่องกง
ออกมาเปิดใจแล้วจ้าไปฟังกันดูค่ะ
นี่แหละค่ะนักร้องหนุ่มเนมประการนะคะจำนวนต่อหลักฐาน
พร้อมยอมรับว่าภาพปาปารัสซี่ควงคิตตี้ชิชาช้อปปิ้งที่ฮ่องกง
เป็นภาพของตัวเองกับฝ่ายหญิงจริงนะจ๊ะ

ส่วนภาพที่เห็นจับมือถือแขนฟังนะคะ
เป็นเพราะทั้งคู่สนิทสนมกันมาก
แต่ยืนยันไม่ได้ไปกันสองต่อสองแน่นอน
ส่วนข้อคอรหาที่ทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้
จากอกดรหนุ่มหน้าหล่อนาวินต้าหรือเปล่า
เรื่องนี้หนุ่มเนมยืนยันชัดเจนเลยว่า

เพราะสถานะความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง
ยังเป็นแค่พี่น้องที่สนิทกันจริง
และถ้าเลื่อนขั้นเมื่อไหร่ก็ไม่คิดที่จะปิดบังด้วยนะจ๊ะ
อีกทั้งเรื่องนี้คุณขาไม่กระทบกับความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างนาวินต้าด้วย
พร้อมกับวอนเลยว่าอย่ามองแง่ลบเพราะว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ทำอะไรผิดจ้า
ผมไปฮ่องกงพอดีกับน้องเขาพอดี
คือเราสนิทกันจริงภาพที่เห็นเราดูสนิท

คือผมผมผมทราบว่าเขาไปแล้วผมก็เลยตามไป

พอดีว่างจากช่วงงานช่วงแบบคอนเสิร์ต

แล้วก็แบบเออรู้ว่าน้องเขาอยู่ไม่ได้นัดกันไปก็คือจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ยังยังยังไม่มียังไม่มีอะไรแบบนั้น

ผมคบกับใครอะไรยังไงเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรแบบนั้นจะให้มาพูดนะครับผมความสัมพันธ์มันก็เป็นเหมือนพี่น้อง

ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ย

ตอนนี้ผมอยากให้เกียรติน้องเขา

ความสัมพันธ์ของคนอื่นมันเป็นยังไงมันไม่ใช่

ผมก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เรื่องนี้ครับ
แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ใช่มือที่สามครับผม

ก็คือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรและก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ

ขอความกรุณาช่วยอย่ามองอย่างนั้นเลย
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันจริงพี่น้องกันจริงครับ
ไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอน

ว่าแบบเออว่างแล้วก็เลยบินไปหาน้องที่นู่น
แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นพี่น้องที่สนิทกันมาก

แต่ว่าฮ่องกง ก็เขาสนิทกันมาก ไม่ไป
มันพัฒนาเดี๋ยวบอกเดี๋ยว บอกไม่ได้ไปกันสองคนแล้วเดินกันสองคนแล้วจับมือด้วย ก็สนิทกันนู่นไงคะพี่ดูอันนี้อย่างเงี้ยคุณไม่
มันมีคำจำกัดความเยอะเขาอาจจะยัง
นี้อนาคตเดี๋ยวพัฒนาแล้วเขาบอกเองแหละ

ว่าหลายคนก็สงสัยเหมือนดิฉันเลย